ไอ้เต่าตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวเดียวกับตัวตะกี้หรือเปล่าค่ะ

ก็ช่วยดิ

ไม่รู้ มันจะเขมือบทั้ง
ชัวร์นะ ไม่รู้อะ เต่า เฮ้ยก็

เฮ้ยปล่อยเต่าดิไปใกล้ดิ โอ้โห ไงดี

ล่ะคำถามคือบอกให้ไปช่วย

ยังไงช่วยยังไงอะคือตัวเงิน
ตัวทองมันกำลังจะกินเต่าอะคุณ
ครับแล้วคือถ้ามันกินทั้งกระดอ
ไปอะกระดองเต่าติดคอมันทำไง
นั่นน่ะสิ ไม่ได้รู้เรื่อง

ใช่กระดองมันแข็งมากนะคะคุณแล้วส่วน
เต่าก็น่าสงสารไม่รู้ว่าจะรอด
หรือเปล่าโอ้โหเมื่อกี้รอดจากงูมาได้ ไม่รอด

สุดท้ายไม่รู้เหมือนกันงูปะตัว เนี่ย เงินตัวทอง
จริงเอาเป็นว่าไม่รู้เหมือน

ก็มันเป็นวัฒนาจักรของ
สัตว์แหละนะคุณผู้ชมนะขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกผู้ใช้